เรื่องหมูหมูที่ไม่หมูแล้วนะฮะ
เพราะว่าราคาของเนื้อหมูตามแผงต่างบอกว่าโอ้โหแพง
ช่วงนี้เรื่องของสินค้าราคาแพงได้รับแจ้งจากประชาชนมาเยอะนะคุณผู้ชม
ตอนนี้คุณอาริยาก็รอคุณผู้ชมที่จะส่งราคาของหมูหน้าแผงมา
ว่าหมูหน้าแผงที่คุณเจอขายถูกคือถูกเท่าไหร่
เพราะเราไม่ถามแพงนะแพงเนี่ยมันเยอะ
คือถ้าเกิดถามแพงเนี่ยดิฉันว่าดิฉันน่าจะอ่านข้อความไม่ทันตาลาย
ลงพื้นที่สำรวจราคาเนื้อหมูในตลาดอินธรรมระ
ถนนสุธิสารวินิจฉัยเขตดินแดงนะในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
พบว่าราคาเนื้อหมูทุกประเภทปรับขึ้นอีกกิโลกรัมละ สิบถึงยี่สิบ บาท
มาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ
แม่ค้าเขียงหมูเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากราคาเนื้อหมูปรับขึ้นมา
ปรับมาเกือบเดือนแล้วนะคุณนะลูกค้าเนี่ยโอ้โหลดลงเลย
ลูกค้าหันไปซื้ออย่างอื่นแทนจากที่เคยซื้อเนื้อหมูไปทำ
เปลี่ยนไปซื้อไก่บ้างแหละซื้ออย่างอื่นบ้างแหละนะครับ
ส่วนตัวลูกค้าเองคนที่มาเดินในตลาดแห่งนี้
ก็เปิดเผยกับนักข่าวของเราบอกว่าช่วงนี้ ราคาสินค้ามันแพงทุกอย่างเลย
ผักก่อนหน้านั้นก็แพงคราวนี้มาหมูอีกนะฮะเครื่องปรุงอะไรแพงหมดเลย
วอนให้รัฐบาลให้มีมาตรการในการควบคุมราคาสินค้า
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับผู้บริโภค
เพราะประชาชนตาดำตอนนี้เดือดร้อน
คือรายได้มันลดลงจากเดิมนะ
โควิดทำรายได้เราลดบางคนตกงานแต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ
ส่วนแม่ค้าขายอาหารตามสั่งบอกว่าแม้ราคาเนื้อหมูจะแพง
แต่ทางร้านก็ต้องทำใจแบกรับภาระไปก่อน
จำใจขายในราคาเดิมยังไม่มีการปรับราคาขึ้น
ถ้าปรับขึ้นก็จะเป็นการซ้ำเติมลูกค้าก็จะไม่มากินร้านของเธอเองนะครับ
บางครั้งลดปริมาณเนื้อหมูลงบางเมนูนะ
เพิ่มส่วนผสมอย่างอื่นแต่จะไม่เปลี่ยนไปใช้เนื้อสัตว์อย่างอื่นแทน

อกจากนี้ยังมีบางร้านนะฮะไม่มีทางเลือกครับ
ถ้าไม่ขายก็ไม่มีรายได้อดตายกันทั้งบ้าน
ก็จำใจขายราคาเดิมปริมาณก็เท่าเดิมนะครับ
เราก็ เราก็ขายพอแค่ว่าเออแค่ให้มันอิ่มอะคนกินเขาก็ค่าแรงไม่
ขึ้น งานก็ไม่มีทำเราก็จะไปอะไรมากมายแล้วก็ช่วยช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปผักอะไรก็แพงทุกอย่างตอนนี้ แล้วหมูก็คือซื้อมาเหมือนเดิม ซื้อเหมือนเดิมเท่าเดิมราคาก็ราคาขึ้น
แต่เราก็ให้ปริมาณเท่าเดิมเราก็ไม่กล้าลด

ก็ไปที่ตลาดแม่กิมเฮงตำบลในเมืองอำเภอเมืองครับ
ไปเจอกับแม่ค้าขายหมูท่านหนึ่งก็เปิดเผย
บอกสาเหตุของราคาหมูชำแหละหน้าเขียงแพง
จากราคาน้ำมันมันปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมคุณ
ส่งผลให้ราคาค่าขนส่งหมูก็ปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
เขียงหมูก็ต้องบวกเพิ่มตาม
ประกอบกับน้ำท่วมหลายพื้นที่หมูเป็นโรคบ้างล่ะ
แคนพืชอาหารสัตว์บ้างแหละนะครับ
ทำให้ราคาอาหารสัตว์ปรับตัวสูงขึ้น
ต้นทุนทั้งหมดมันปรับจนส่งผลมาถึงหมูหน้าเขียง
ส่งผลต่อผู้บริโภคนั่นเองนะครับ

นี่เมื่อกี้ดิฉันเห็นข้อความดิฉันว่าดิฉันจดเอาไว้แล้วนะ
ปฐุมธานีเหมือนคุณผู้ชมบอกว่า
ที่บางเดือมั้งบอกให้มาซื้อได้เลยโลละร้อย